ใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณ สามสิบเอ็ด ปีท้องแก่เตรียมจะคลอดแล้ว
ปวดท้องคลอดค่ะสามีก็เลยตัดสินใจพาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไป
แต่มันไม่ไหวค่ะไปไม่ถึง
ก็เลยต้องไปจอดรถขอความช่วยเหลือกับพี่ตำรวจนะคะ
สุดท้ายเนี่ยโอ้โหคุณคะหัวน้องเนี่ยโผล่ออกมานะคะ
ตำรวจก็พยายามที่รีบขับรถพาไปส่งที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสองของคืนที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือนางสาวอำมารัฐแก้วน้อยอายุสามสิบเอ็ดปี
กำลังตั้งท้องท้องแก่แล้วนะ

ฝ่ายสามีก็เลยให้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อจะพาไปโรงพยาบาล
แต่ระหว่างทางมีอาการเจ็บท้องเจ็บอย่างหนัก
ก็เลยตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากดาบตำรวจวีรศักดิ์ดีทอง
อยู่ภายในป้อมตำรวจทางหลวงริมถนนสาย
นครศรีธรรมราชสุราชธานีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่าขอช่วยหน่อยขอช่วยหน่อยขอช่วยนำตัวภรรยา
ไปส่งโรงพยาบาลศรีชนหน่อยนะคะ
ห่างออกไปไม่ไกลสักประมาณห้ากิโลเมตร
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะคลอดระหว่างทางขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไป

แต่ขณะที่สามีกับดาบตำรวจวีรศักดิ์ช่วยกันประคองตัวนางสาวอมรัตน์
เข้าไปนั่งภายในรถเก๋งของตำรวจทางหลวงนครศรีธรรมราช
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะอ่านี่ให้เห็นไอ้นี่ด้วยคุณ
บัตรประจำตัวประชาชนส่วนรถเก๋งที่คุณอมรรัฐไปนั่งเนี่ยนะคะ
ข้างตัวรถเนี่ยก็คือหมายเลขเจ็ดสี่
หมายเลขทะเบียน สบศชชิง ห้าศูนย์สามศูนย์ กรุงเทพมหานคร
จังหวะที่ก้าวขึ้นไปไปนั่งเบาะข้างคนขับ
ปรากฏว่าหัวทารกโผล่ออกมาจากช่องคลอด

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องรีบบึงเลยค่ะ
รีบขับอย่างเร็วนะคะไปส่งคุณอมรรัฐที่โรงพยาบาลศรีชน
พอไปถึงโรงพยาบาลหมอแล้วก็พยาบาลช่วยกัน
นำตัวคุณอมรรัฐไปห้องคลอด
น้องก็คลอดออกมาเวลาตีสองสี่สิบห้านาที
น้องเป็นเพศหญิงนะคะน้ำหนักตัว สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กรัม
น้องคนนี้เป็นลูกคนที่สองของคุณอมรรัฐกับสามีนะคะ
ส่วนดาบตำรวจวีรศักดิ์ว่าไง
โอ้โหเขาบอกว่าเขารู้สึกภูมิใจมากนะที่อย่างน้อยๆเนี่ยก็ยังเป็นประโยชน์ต่อสังคมช่วยนำตัวคุณอมรรัตน์เนี่ยนำตัว
ไปโรงพยาบาลปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยนะคะ
ดูคนดีศรีนครศรีธรรมราชนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงพี่ตำรวจหน่อยจ้ะ นำส่งโรงพยาบาล ที่ชนขณะนำส่ง ได้คลอดในรถวิทยุเจ็ดสี่ดนตรี กับผมก็เร่งความเร็วให้ไปถึงโรงพยาบาลโดยด่วน ทั้งแม่และลูก
พี่ตำรวจคุยกับนักข่าว
ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนรายงานต่อผู้บังคับบัญชาก็ได้นะ ใช้
ใช้แทนตัวเองว่ากระผม
หน้าพี่แกเครียดนะแต่จริงมันเป็นเรื่องดีค่ะพี่ตำรวจ

เจ็ดสี่ศูนย์สี่ โอเคโอเค
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็แน่นอนไทยมุงมาเลย

เจ็ดสี่ศูนย์สี่หมายเลขทะเบียนรถนะคะอ่า
สบรศชชิง ห้าศูนย์สามศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ
ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะได้ลูกสาว
ขอบคุณพี่ตำรวจครับผม